สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราใครที่เตรียมตัวเดินทางจะกลับบ้านวันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของฮีทสโตรกหรือว่าลมแดดด้วยนะคะเพราะว่าสภาพอากาศโดยทั่วไปค่อนข้างร้อนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิณวันนี้ประเทศไทยยังอยู่ในช่วงที่มีความร้อนสูงนะคะเพราะว่ามีหย่อมความร้อนอยู่ทางตอนบนของประเทศค่ะทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสภาคเหนือเป็นภาคเดียวนะคะที่ช่วงดึกจนถึงเช้า
จะมีอากาศเย็นอุณหภูมิประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส
และจะกลายเป็นภาคที่ร้อนที่สุดค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ว่าความรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดในวัน

อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนเรื่องของฝนนะคะวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยค่ะร้อยละ

ฝนที่จะตกจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ
อุณหภูมิในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส
แต่ว่าช่วงสุดสัปดาห์เตรียมรับมือฝนกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก
สำหรับการเตรียมตัวไปเที่ยวทั้งทะเลและน้ำตก
เพราะถือว่าเป็นช่วงที่สวยที่สุดของช่วงฤดูร้อน
เป็นช่วงที่สุดของพร้อมที่จะพร้อมเดินไปที่ศืนธุ์หรือฝนกัน
Trip เที่ยวให้สนุกนะคะ สวัสดีค่ะ